มาดูเรื่องที่สืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่น่าเศร้าที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดอ่างทอง ค่ะ
คือทางฝ่ายของภรรยาเนี่ยเขาก็เพิ่งคลอดลูก
เป็นหญิงแม่ลูกอ่อนทีนี้ก็อยากจะลดน้ำหนักเร็ว
อยากจะผอมเร็วก็เลยไปสั่งยาลดความอ้วนเป็นยาลดน้ำหนักทางออนไลน์เอามากิน
สามีบอกว่าแรกภรรยากินไปเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันดี มันได้ผล น้ำหนักมันลง
ก็สั่งมากินกินต่อเนื่องถึงสิบสองวัน
จากนั้นอาการวิงเวียนอ่อนเพลีย จนหนักถึงขั้นหัวใจหยุดเต้น
พาตัวส่งโรงพยาบาลก็ไม่ทันเสียชีวิต นะครับ แน่นอนว่าเป็นเรื่องน่าเศร้า ค่ะ
แต่สิ่งที่ต้องจัดการต่อก็คือไอ้ยาลดน้ำหนักลดความอ้วนแบบนี้เนี่ย
ถึงขั้นคนกินแล้วตายอย่างนี้มันหลุดมาขายได้อย่างไร
มันขายอย่างแพร่หลายขนาดนี้ได้ยังไง
ขายกันอย่างโจงครึ่มทางออนไลน์

หลักถงหลักฐานที่ผู้ตายเขาสั่งเอาไว้สามีก็มีให้เจ้าหน้าที่ดูหมดนะครับ ค่ะ
เรื่องนี้พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เข้ามาจัดการแล้วก็นำทีมตำรวจทหารไปเจอแล้วครับ
โรงงานผลิตอาหารเสริมที่ลักลอบผลิตยาลดความอ้วน
รวมทั้งไวอาก้าด้วยนะฮะ
มีส่วนผสมของสารต้องห้ามเยอะแยะไปหมด
โดยเฉพาะไซบลูทามีนนะครับ
สั่งขายส่งขายกันทางออนไลน์โรงงานนี้อยู่ในพื้นที่จังหวัดกาลสินนะ
แต่คนตายเนี่ยเขาอยู่ที่อ่างทอง
แสดงว่ามันขายทั่วประเทศเลย
ผู้ที่เสียชีวิตอายุสามสิบปีคือนางสาวมรกฏเจริญกิจนะครับ

ไปตรวจค้นโรงงานแล้วก็สามารถจับกลุ่ม
ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านที่เปิดเป็นโรงงานผลิต
ยาลดความอ้วนอันนี้ได้นะครับ
ชื่อว่านางสาวอ่าชื่อนางนะฮะ
นางวสพัฒนศรนามสกุลสุ สุลำนาจ
หรือว่าต้อยอายุห้าสิบสองปี
ที่หน้าบ้านติดชื่อบริษัทเอาไว้

แล้วก็มีเครื่องแยกบรรจุยามีผงยา
มีส่วนผสมของสารไซบลูทามีน
แล้วก็ยังมีเม็ดแคปซูลยาที่รอการบรรจุ

มีโกดังเก็บสินค้าอยู่สองแห่ง
ปรากฏว่าพอตามไปเจอมีร่องรอย
การเผาทำลายยาของกลางฮะ มีอุปกรณ์ช่างตวงเม็ดยาด้วยมีผงลักษณะคล้ายยาจากจีนด้วย
มีกล่องบรรจุพันเม็ดแคปซูลยาที่บรรจุและยังไม่บรรจุอีกกว่าหนึ่งล้านเม็ด
โอ้โห หนึ่งล้านเม็ด ท่านที่ชอบสั่งมากินนะทางออนไลน์ทั้งหลายทั้งแหล่ดูไว้นะครับ
แพ็คเกจรูปร่างหีบห่อปั๊มออยมันทำได้หมดไอ้พวกนี้
พลตำรวจเอกวิทยาชัยบอกว่าจากการตรวจสอบความเชื่อมโยงของผู้ผลิตยาลดความอ้วนเครือข่ายนี้
มีบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องในขบวนการทั้งสิ้นเจ็ดคน
เส้นทางเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เอาไล่จากผู้ตายก่อนนะนางสาวมรกฏ หญิงแม่ลูกอ่อนที่อ่างทองที่เสียชีวิต
จากนั้นโอนเงินเข้าบัญชีของนางสาวอัญมณีหีบแก้วเป็นผู้รับเงิน
จากการตรวจสอบพบว่ามีเงินหมุนเวียนกว่าสามสิบสี่ล้านบาทต่อปี
ขณะเดียวกันเมื่อได้รับคำสั่งซื้อก็จะสั่งยาจากบริษัทของนางต้อย
นางวสพัฒนศรที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นเนี่ยที่กรสิน
ซึ่งพบว่าเป็นโรงงานที่ผลิตยาลดความอ้วนผิดกฎหมาย
และรายใหญ่ที่สุดของประเทศไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการ
รวมถึงยังพบความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับขบวนการ
นี่ที่ข้อนี้ที่มีคนกินแล้วเสียชีวิตไง
โรงงานอยู่ที่สมุทรสาครที่พลตำรวจวิทยาชัยลุยตรวจค้นอยู่อะ
ตำรวจทลายโรงงานไปแล้ว พอถูกทลายโรงงานที่สมุทรสาคร
ก็มาสร้างที่กรสินนี่ไง อืม
ต้อยเจ้าของโรงงานมีลูกสาวนะครับคือเพศรัชกรเดียฮะ
เขาเรียกกันว่าหมอเดียเป็นอดีตเพศรัชกรที่ถูกเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพ
เคยถูกดำเนินคดีลักษณะนี้มาแล้วและระหว่างรอลงอาญาสองปี
รวมถึงเคยเปลี่ยนชื่อมาแล้วถึงสามครั้ง
มีลูกจ้างคือนางสาวปลากับในต่อสองสามีภรรยาที่ติดหนี้หมอเดียอยู่กว่าห้าล้านบาท
เนื่องจากเคยเป็นลูกค้าที่สั่งซื้อยาแต่ถูกตำรวจจับทำให้ไม่มีเงินมาจ่ายค่ายา
จึงต้องมาทำงานเป็นลูกจ้างใช้หนี้ โอ้โห โอ้โห ทำกันแบบนี้เหรอคะ
สามีภรรยาคือนางสาวปลากับในต่อเป็นคนส่งยาให้กับนายจิรายุทธ์พลสิริ
ซึ่งเป็นหลานชายเอายาลดความอ้วนมรณะไปส่งที่ปรายศนีย์เพตราจังหวัดปฐุมธานี
และปลายทางผู้รับก็คือนางสาวมรกฏสาวที่เพิ่งคลอดลูกที่อ่างทอง

พลตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่าได้เรียกให้เพศรัชกรเดียและผู้เกี่ยวข้องในขบวนการทั้งหมด
มาให้ปากคำในวันที่สิบกรกฎาคมคือวันพุธที่จะถึงนี้นะครับ
เรื่องต้นยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเนื่องจากต้องสอบปากคำอย่างละเอียด
รวมถึงต้องรอผลการตรวจจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจว่าผู้ตายเสียชีวิตเพราะกินยาลดความอ้วนของเครือข่ายนี้จริงหรือไม่
แต่พบผู้เสียหายทั้งหมดแล้วเนี่ยตอนนี้นะ ห้าพันหกร้อยสิบเก้า ราย มูลค่าความเสียหายกว่า สามสิบ ล้านบาท
ผลิตภัณฑ์หลักของที่นี่เนี่ย ยาลดความอ้วนโดยเฉพาะเลยครับ ถือว่าเป็นโรงงานผลิต
ส่วนมากแล้วจะเป็นส่วนแต่ละโรงงานที่พบนั้น
ผลิตแบบรายการผลิตเล็กๆ ผลิตแบบส่วนน้อยของส่วนใหญ่ของโรงงาน
แต่โรงงานนี้เป้าหมายหลักคือยาลดความอ้วนเลยครับ
และเจ้าของโรงงานบอกแล้วว่าทุกยาลดความอ้วนที่ผลิตจากอันนี้
ใส่ไซบูตรามีนทั้งหมดครับ
ซึ่งถ้าพูดถึงยาลดความอ้วนหนึ่งชุดที่เขาทำกันมาเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ารับประทานได้เจ็ดวัน
ยาทุกตัวจะมีส่วนผสมของสารไซบูทรามีนทั้งสิ้นค่ะ
ซึ่งสารไซบลูทามีนนี้มีฤทธิ์ในการกดประสาท
ทำให้นอนไม่หลับใจสั่นท้องผูก
ก็จะมีการจ่ายยาเพื่อกดอาการข้างเคียงของไซบูทรามีนไปอีก
ประกอบไปด้วยหนึ่งยานอนหลับทำให้คนที่กินยาลดความอ้วนเนี่ยหลับได้ง่ายขึ้น ครับ
ยาแก้ท้องผูกทำให้กินเข้าไปแล้วขับถ่ายง่ายขึ้นอืม
ยาแก้ใจสั่นทำให้หัวใจเต้นเป็นปกติ
แล้วก็สี่แน่นอนต้องมีไซบูทรามีนอยู่แล้ว
เพราะว่านี่คือยาที่จะทำให้อิ่มเร็วแล้วก็ไม่ค่อยหิวมันไปกดสารเคมีในสมอง
อันนี้เนี่ยจะทำให้ไม่หิวอีกเหมือนกัน
แล้วก็หกวิตามินบำรุงร่างกายค่ะ
อุตส่าห์ใส่วิตามินให้ด้วยเนาะ ใช่และ
ยาขับปัสสาวะและน้ำออกจากร่างกายเพื่อให้น้ำหนักมันลดเร็ว
คือลองนึกสภาพนะยาทุกตัวเนี่ยทำให้เผาผลาญมากขึ้น
ไซบูทามินทำให้เผาผลาญมากขึ้นอิ่มง่ายไม่หิว
แล้วก็มีผลข้างเคียงแล้วก็จ่ายยาเพิ่มเพื่อกดผลข้างเคียง
คือมันทำให้ระบบการทำงานของสารเคมีในสมองแล้วก็ร่างกายเนี่ย

และถ้ากินเข้าไปมากแบบนี้ระบบตับระบบไตทำงานหนักแน่นอน
แล้วผลที่เกิดขึ้นก็คือมันจะวาย วายอย่างฉับพลันแล้วก็เสียชีวิตด้วย
ทีนี้ในกรณีที่นางวัสพศรเจ้าของโรงงานซัดทอดนะคะว่า
มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงในสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบสนับสนุนเรื่องตัวยา ครับ
เขาบอกว่าจ่ายเงินเดือนละสองหมื่นด้วยนะคะ

คนที่มาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสคบเนี่ย
เราไปตรวจสอบร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว
ยืนยันเลยว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่สคบค่ะ
แต่เป็นปคบ โอ้โห หนักเข้าไปอีก เป็นตำ
การปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ หน้าที่คุณคือคุ้มครองผู้บริโภคและปราบปรามการกระทำผิด อันนี้คือสิ่งที่สคบซัดทอดไปอีกทีนึงนะ อืม
เขาบอกว่าอยากรู้ชื่ออยากรู้ยศถามมาเลย

ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบรายละเอียดนะคะแล้วก็ยืนยันด้วยว่าถ้ามีคนของเขาอะ
ติดสินบนหรือไปมีส่วนเกี่ยวข้องจริงเนี่ยเขายินดีดำเนินคดีทางวินัย
ทางอาญาแล้วก็จัดการให้รับโทษสูงสุดอย่างแน่นอนครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะนายปัทวีเยาวลักษณ์นักสืบสวนสอบสวนชำนาญการพิเศษ
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยนะลงพื้นที่ไปกาลสินเลย
ไปสอบปากคำผู้ต้องหาค่ะเจ้าของโรงงานอะ เปิดเผยเลยบอกว่า
ผู้ต้องหายอมรับหมดแล้วนะว่าผลิตและจำหน่ายยาลดความอ้วนผิดกฎหมายจริง
ส่วนประเด็นเรื่องอ้างว่าจ่ายผลประโยชน์ให้เจ้าหน้าที่สคบ.
มันเป็นแค่การเข้าใจผิดแล้วก็เป็นความคลาดเคลื่อนในการจำชื่อหน่วยงานเฉย
ผู้ต้องหายืนยันย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้จ่ายให้กับสคบค่ะ
คือเรื่องของการผลิตยาลดความอ้วนอย่างผิดกฎหมายพวกนี้โดนแจ้งข้อหาอยู่แล้วแหละ
แต่ผลการตรวจจากนิติเวชเนี่ยถ้ายาลดความอ้วนที่คนตายเขาสั่งไป
แล้วเขาตายจากการกินยาของคุณเนี่ยจะถูกพวกฆ่าคนตายอะไรพวกนี้จะต้องโดนแจ้งเพิ่ม
ซึ่งพลตำรวจตรีธินรัฐเพชรพันศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์
พร้อมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยก็เข้าไปคัดแยกยาของกลางที่ตรวจยึดมาได้แล้ว
มียาลดความอ้วนมีอาหารเสริมปลอมหลายยี่ห้อมีวัตถุดิบต่าง
มีสารต้องห้ามมีสารควบคุมที่เป็นของปลอมอีกต่างหากนะ
เบื้องต้นของกลางเนี่ยรวมมูลค่าแล้วไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านบาทเลยค่ะ
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพ นางสาวมรกตที่วัดแปดแก้วตำบลหัวตะพาน

สั่งยาลดความอ้วนมาทานแล้วก็เสียชีวิตบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
สามีบอกว่าอยากให้การเสียชีวิตของภรรยาเป็นกรณีสุดท้ายเป็นอุทาหรณ์
อย่าไปหลงเชื่ออย่าไปเป็นเหยื่อของยาลดความอ้วนที่สั่งซื้อทางออนไลน์
ขอให้ตำรวจขยายผลจับกลุ่มกวาดล้างถอนลากถอนโคนขบวนการนี้ให้ได้
อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์ไว้เลยว่า เคสนี้ขอให้เป็นเคสสุดท้ายอะไรประมาณนี้ครับ
คืออยากให้จับให้ได้ให้หมดไป
แล้วลูกเพิ่งคลอดได้ไม่กี่เดือนนะฮะ หกเดือน
สามีก็ต้องเลี้ยงตามลำพัง ก็ไอ้ขบวนการพวกนี้มันถึงกล้าเสี่ยง
เพราะถ้าดูจากเงินที่หมุนเวียนในบัญชีที่ตำรวจตรวจสอบได้เนี่ย
ปีหนึ่งตกสามสิบกว่าล้าน มันถึงกล้าเสี่ยงในการทำไงนะ มันเยอะมาก
คุณผู้ชมระมัดระวังกันด้วยนะคะควบคุมอาหารออกกำลังกายค่ะ
ทางนี้แหละเวิร์คสุดแล้วนะ